ฉันพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องร้อนแรงที่มีการส่งต่อ
แล้วก็มีการแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ
ดิฉันกำลังหมายถึงการแต่งตัวของคุณเปิ้ลไอริน
หลายคนตั้งคำถามว่าวาบวิวไปหรือเปล่าเหมาะสมหรือไม่นะคะ
ไม่ได้เดินทางไปแจ้งความแต่ไปตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงต่อสื่อมวลชน
บอกว่าจะไม่แจ้งความดำเนินคดีกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่ว่าต้องการให้คนที่ทำนั้นออกมาขอโทษผ่านสื่อมวลชนค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือภาพหลุดในชุดราตรีสีทอง
กระโปรงผ่าสูงถึงเอวของคุณเปิ้ลไอรินนะคะ
บางคนที่เห็นก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า
ช่วงล่างคล้ายกับว่าไม่ได้มีการใส่กางเกงใน
ขณะที่ไปร่วมงานประกาศรางวัล
ล่าสุดวันนี้นะคะช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงตรงที่ผ่านมาค่ะ
คุณเปิ้ลไอรีนก็เดินทางไปที่สนพหลโยธินนะคะ

ยืนยันว่าภาพดังกล่าวนั้นเป็นภาพตัดต่อ
เพราะตัวเองดูแลทุกส่วนของร่างกายเป็นอย่างดี
อีกทั้งชุดที่ใส่ในงานวันดังกล่าวก็ถูกออกแบบ
ให้มีผ้าซับในสีทองเข้าชุดกันโป๊อีกหนึ่งครั้ง
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เธอรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ
เพราะว่าเธอนั้นเพิ่งตกลงเป็นพรีเซนเตอร์
ให้กับมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก
ซึ่งการที่มีภาพลักษณะดังกล่าวหลุดไป
ก็ทำให้กระทบต่องานในอนาคต
ยืนยันจะยังไม่แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ตัดต่อภาพ
ซึ่งก็พยายามที่จะส่งข้อความมาขอโทษ
อ้างว่าทำไปด้วยความคึกขนอง
แต่ว่าคุณเปิ้ลไอรินนั้นเรียกร้องให้ผู้ที่ตัดต่อภาพ

โดยการขอโทษผ่านสื่อมวลชน
ที่ support มันก็เป็นกึ่งกึ่งกางเกงชั้นในอยู่แล้วอะค่ะ เนินอก ก็แทบจะไม่โป๊เลย แถมตรงผ่าเนี่ย เปิ้ลยังให้พี่ป๋องเสริมเอ่อเสริมตัว retouch ไอ้เสริมตัว เขาเรียกว่าอะไรนะคะไอ้ตัว ตัวไม่เอ่อตัวข้างในใช่ค่ะ มี bodysuit ข้างใน ซึ่งหลังจากนี้เปิ้ลอยากให้เขา ออกมาแสดงความรับผิดชอบ
แล้วก็ออกมาขอโทษทางสื่อค่ะ
นี่คือสิ่งสุดท้ายที่เปิ้ลต้องการ
คิดว่าการที่เขาประจานเปิ้ลทางสื่อ

คือดิฉันเนี่ยไปร่วมงานเดียวกัน กับคุณเปิ้ลไอรินครับ

ดิฉันก็โทรศัพท์ไปที่คนใกล้ชิด

เธอก็บอกว่าเธอยังรู้สึกไม่สบายใจ
แล้วก็เสียงแบบสั่นเลยเสียงเหมือนจะร้องไห้
ไม่สบายใจยังไม่อยากให้สัมภาษณ์สื่อเพิ่มเติม

ครับเดี๋ยวรอดูเรื่องนี้กันต่อไปมาดูอีกหนึ่งเรื่อง